ตามความคืบหน้าเหตุการณ์อุกอาจที่พัทลุงครับ
เมื่อคืนช่วงกลางดึกประมาณสักสี่ทุ่มกว่า
มีแม่ค้าร้านขายของชำชื่อว่าเจนี
ตอนเช้าเจนีไปทำบุญกระถิ่น ตกบ่ายมาเปิดร้านอืม
พอตกดึกครับมีผู้ชายคนหนึ่งซึ่งเหมือนจะมาชอบพอเจนี
โทรหาเจนีแล้วเจนีไม่รับ บุกมาเคลียร์ถึงร้านทะเลาะกัน

แล้วปืนมันลั่นโป้งออกมา
เจาะเข้าที่ร่างเจนีสิ้นใจตายครับ
หลังจากสิ้นเสียงปืน แล้วพอร่างของเจนีล้มกองลงกับพื้น คนก่อเหตุก็เดินหนีไปเลยครับ นี่เป็น
จังหวะที่เจนีพยายาม ยื้อแย่งปืนนะฮะเพราะว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยมาที่ร้าน แล้วทะเลาะ สวัสดี ค่ะ
กับเจนีมาพร้อมกับปืนครับเจนีเห็นท่าไม่ดีพยายามแย่งปืนแต่สุดท้ายคนก่อเหตุก็
ลั่นไกยิงหลังจากนั้นพอเจนีล้มกองลงกับพื้นเสร็จแล้วเนี่ย เขาไม่ดูดำดูดีเลยนะฮะ
เดินไปแบบไม่ใยดีเลยอะ โอ้โห แล้วมีเหมือนตะโกนไล่หลังด้วยเมื่อกี้เนี้ย เดินเซเซด้วยนะครับ
ท่าทางคล้ายกับคนเมาครับภาพเหตุการณ์ขณะที่นางสุนีหรือเจนีที่ชาวบ้านเรียกกันครับ
เป็นเจ้าของร้านขายของชำในพื้นที่อำเภอป่าบอนจังหวัดพัทลุง ถูกผู้ก่อเหตุเนี่ยนะฮะใช้ปืนยิง
ผู้ต้องสงสัยก่อเหตุคือนายน้อยอายุหกสิบปีเป็นอดีตสารวัตรกำนันครับสภาพคล้ายคนเมา
นี่นะฮะต้องการจะมาเคลียร์ปัญหากับเจนีมาพร้อมกับปืนแล้วมีการยื้อแย่งกันเสียงปืนที่ดังหนึ่งนัดนะฮะทำให้ลูกกระสุนสิบเอ็ดมมเจาะเข้าที่กกหูขวาทะลุออกด้านซ้ายของร่างเจนีครับ เจนีสิ้นใจตายตรงบริเวณหน้าร้านนะฮะ ในขณะที่นายน้อยเนี่ยเหมือนจะมีการสบถคำด่าด้วยแล้วก็เดินจาก

ธยาศัยไมตรีดี แล้วเป็นเจ้าของร้านขายของก็ต้องพูดจากับลูกค้าเนี่ยนะฮะโอภาปราศัยก็ไม่คิดว่านายน้อยจะมาก่อเหตุแบบนี้ครับเบื้องต้นครับตำรวจตรวจสอบนั้นพบว่านายน้อยเนี่ยไปมาหาสู่กับเจนีเป็นประจำสาเหตุนั้น คาดว่ามาจากความหึงหวงและไม่พอใจ เนื่องจากว่าผู้ก่อเหตุโทรหาเจนีแต่เจนีไม่รับสาย บวกกับความเมา และความหึงไม่รู้ว่าเจนีจะปันใจให้ชายอื่นหรือไม่อย่างไรโอ้โฮ อืม
มาคุยมาเคลียร์แต่มาพร้อมกับปืนครับแล้วก็เกิดการยื้อแย่งก่อนที่จะมีเสียงปืนดังขึ้น หลังจากเกิดเหตุตำรวจนั้นไปติดตามตัวนายน้อยที่บ้านพักแต่ไม่เจอตัวนะครับล่าสุดครับความคืบหน้าไปเจอกระบะที่นายน้อยขับมาก่อเหตุจอดไว้ที่สวนยางพาราแต่ไม่เจอตัวของนายน้อยนะฮะในขณะที่ญาติคนก่อเหตุครับนางธนัญญาบอกว่านายน้อยเนี่ยมักจะชอบมาที่สวน หลังจากนั้น เมื่อเช้า คือยังเห็นรถมาจอดตั้งแต่เมื่อตอนช่วงเช้าตรู่
อยู่เลยอะตอนแรกไม่รู้ข่าวนะว่านายน้อยไปยิงคนตายจนกระทั่งพี่ชายของนายน้อยเนี่ยมาที่บ้านแล้วเล่าให้ฟังก็เลยรู้ ปกติ แล้วนายน้อยจะเป็นคนนิสัยดีแต่เป็นคนเงียบๆไม่ค่อยพูดไม่ค่อยจาส่วนเรื่องความสัมพันธ์กับผู้ตายนั้นอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันลองฟังญาติของผู้ก่อเหตุเอื ม ล่าเพิ่มเติมครับ
ข่าวมาบ้างไหมคะว่าพี่น้อย ไปเออใช่ มี ไม่อะค่ะไม่รู้เพราะว่าเราไม่ได้สนิทกัน นั่งคุยกันไม่มีอะค่ะ
แค่เจอหน้ากันก็ไปยักหน้าเออทำอะไรอะไรอย่างนี้ประมาณนี้ค่ะ

แต่โดยปกติเขาก็อัธยาศัย

เวลาเมาอะคะใจร้อนสักนิดไหมเวลาเมา ไม่
ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าเราไม่ได้เป็นขาคอเหล้า
ทางด้านของตำรวจนะครับบอกว่าตอนนี้สอบพยานไปแล้วสี่ปากครับ
แล้วก็รวบรวมวัตถุพยานในที่เกิดเหตุเพื่อจะขอสารอนุมัติหมายจับนายน้อยนะฮะ
แต่ว่าทางตำรวจบอกว่าด้วยความที่วันนี้เป็นวันอาทิตย์ติดวันหยุด
ก็คาดว่าน่าจะออกหมายจับได้ในวันพรุ่งนี้นะครับ
หลังจากนั้นก็จะไปไล่เช็คกล้องวงจรปิด ในขณะที่ร่างของเจนีนั้นทางครอบครัวไปรับร่างมา
ตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดหนองนกในพื้นที่อำเภอป่าบอนจังหวัดพัทลุง
ทันทีที่มีความคืบหน้าจะรายงานให้ทราบต่อไปครับ